เป็นเรื่องราวของภรรยาและบรรดาอดีตแฟนของพี่เสกโลโซค่ะ

ไปดูกันซิว่าเรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

จะกลับมาจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะพี่การวิพากร
ขึ้นสารอาญารัชดาไปไก่เกลี่ยคดีที่อดีตแฟนเบอร์สอง
คุณอีฟอภิษราฟ้องหมินประมาทพิการ

ประจานไล่ออกจากบ้านเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยรวมสี่คดี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากัน
แต่ว่างานนี้ทั้งอีฟแล้วก็พี่การเองเนี่ย
ยังหาข้อสรุปไม่ได้ต้องรอสารตัดสินอีกทีในเดือนหน้าค่ะ
หมิ่นประมาทประมาณเนี้ยค่ะไม่ไม่คุยอะต้องการให้ขอโทษผ่านสื่อหรือว่าต้องการ ให้ขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองกับสื่ออะไรเงี้ย นั่นคือประเด็นหลักเพื่อรักษาศักดิ์ศรีเขา แต่ตอนนี้
เปลี่ยนกลายเป็นขอเงินเจ็ดล้าน คดีหมิ่นประมาทคือขอเงินเจ็ดล้าน
คืออะไรพี่ไม่มีให้หรอกเราก็ต้องบอกแบบเจตนาเราตั้งแต่แรกที่เราฟ้องอะ
ก็คือเราไม่ได้แบบมีเจตนาที่แบบจะฟ้องเพื่อจะเรียกเงินหรืออะไรอยู่แล้วค่ะ
ก็คือเราแค่แบบเจตนาแรกคือเพื่อให้เขาหยุด
การที่มาถึงขั้นนี้ถึงวันนี้ที่แบบว่าเขามาขอเจรจาหรือแบบจะให้จบอย่างนี้ค่ะ
คือเราจะบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเขามาตั้งแต่แรก
ไม่ต้องมาถึงขั้นนี้เลยแล้วก็จะแบบไม่ต้องมาจ่ายเงินสักบาทด้วย

ยังไม่เคยได้เห็นว่าเขาแบบมีความสำนึกผิดหรือแบบรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำ
ถึงหน้าตรงนี้ก็ยังไม่เคย
คุณผู้ชมดูกันแบบจะเลยนะคะ

ถ้าหากใครไปส่องในเฟซบุ๊คของทั้งพี่การแล้วก็คุณแซนวิชประพาดา
อดีตภรรยาคนที่สองอีกเนี่ยก็จะเห็นเลย
มันเป็นวิวาทะปะฉะดะกันถึงขั้นว่าท้ากันไปโรงพักเลยค่ะ
ไล่เรียงกันแบบนี้ละกันคุณผู้ชม
เริ่มจากเพจที่ชื่อน้องลียองนะคะเขียนข้อความว่า
แม่ใหญ่พาพี่ทั้งสามไปตรวจก่อนไหมโดยเฉพาะน้องลอนดอน
หน้าไม่เหมือนพ่อเสกเท่าลียองเลย
พร้อมกับโพสต์ภาพโชว์จะระหว่างพี่เสกกับลีอองแบบนี้

ทางพิการเองก็โพสต์ตอบกลับแบบรัวเลยบอกว่า
ลียองไม่ต้องห่วงแม่ใหญ่กับน้องลอนดอนนะลูก
พรุ่งนี้บอกแม่แซนไปเจอกันที่สอนอสายไหมนะครับ
ตอนหนึ่งทุ่มตามคำท้าของแม่แซนเขา

ข้อแรกวันนี้หนึ่งทุ่มเจอกันที่สอนอ
ข้อแรกนะข้อสองวันมารืนก็คือวันที่สิบสอง
บ่ายโมงตรงไปเจอกันที่โรงพยาบาลปิยเวชพระรามเก้า
ไปตรวจดีเอ็นเอพร้อมกัน

เออแล้วก็เชิญสื่อมวลชนมาเป็นศักดิ์ขีพยานด้วย

นี่ยังยกมาเล่าให้ฟังไม่หมดนะคะ
เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยเขามีการโพสต์ไล่บี้กันแบบวุ่นวายไปหมดเลย
สรุปทางฝั่งแซนวิชบอกว่าพี่การเนี่ยชอบปลอมเฟซบุ๊ก
เอาแอคเคาน์แปลกคอยเข้ามาด่าทอเธอบ่อยมาก
ฝากพี่การเองก็ตอบกลับว่าไม่จริง
แซนวิชนั่นแหละชอบมาปั่นให้คนเข้ามาด่าพี่
พร้อมแท็กชื่อหาท้าคำเดิมให้
ไปเจอกันที่สอนอและตรวจดีเอ็นเอ
นี่ คุณ
ด่าการเนี่ยไม่ว่าถ้าด่าเสกกับลูกมาแตะลูกกับเสกมึงเจอ
เขาทำสันดารเนี่ยตั้งแต่ยังไม่โดนเนรเทศแล้ว
แซนโพสต์อะไรกระทบครอบครัวไม่ดีนะ
ของการเอาตรงเลยจะฟ้องถอดถอนชื่อการเป็นบีดา
และ จะฟ้องตรวจดีเอ็นเอกำลังจะเริ่มเพราะว่าเสกโอเคแล้ว
ถ้าเขาตรวจดีเอ็นเอแล้วดีเอ็นเอเป็นลูกเสกจริง

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราได้รู้กันว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไง
แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ยาวเหยียดแน่นอนค่ะ
เป็นมหากราบสร้างภาพยนตร์เนี่ยได้ประมาณได้ห้าตอนนะคะ